ช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้ว

อย่างกรุงเทพก็เริ่มมีลมเย็นพัดเข้ามาแล้วด้วยนะคะ

เรามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับลมหนาวกัน
เทศกาลต้นคริสต์มัสภูเรือครั้งที่ หก ที่จังหวัดเลยนะคะ

อุโมงแห่งรักคริสต์มัสภูเรือค่ะ

อุโมงแห่งรักไงคะคุณ
นี่ก็เป็นเสียงการเปิดงานเทศกาลต้นคริสต์มัสภูเรือครั้งที่ หก
อุโมงแห่งรักคริสต์มัสภูเรือนะคะ
ของนายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัด
และนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาติจังหวัด
ก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ไปร่วมงานอย่างมากเลย
สำหรับการร่วมกันเปิดงานอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
บริเวณลานต้นคริสต์มัสอุทยานแห่งชาติภูเรือ
ท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการและนักท่องเที่ยว
รวมกว่า หนึ่งพัน คนที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ครับ
โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิญชวนให้ประชาชน
และนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเดินทางไปเที่ยวชมลานต้นคริสต์มัส
ทางอุทยานแห่งชาติภูเรือจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า

และยังจัดให้มีจุดแลนด์มาร์คสำคัญ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เลือกเช็คอินกันหลากหลายเลย
ไม่ว่าจะเป็นลานทุ่งคริสต์มัสกังหันลม
ไม้ดอกไม้ประดับสีสดใส
และอุโมงดอกไม้รูปหัวใจ
ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่บอกไปว่า
อุโมงแห่งรักคริสต์มัสภูเรือนั่นเองค่ะ
โดยในงานนี้นะคะก็จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลย
ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนในช่วงสิ้นปีหรือว่าหน้าหนาวแบบนี้
สามารถเดินทางไปเที่ยวค่ะอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
ก็จะมีกิจกรรมสนุกไว้ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ที่ภูเรือเนี่ยก็มีอากาศที่หนาวเย็นแทบจะตลอดทั้งปีนะครับ
แล้วก็มีดอกไม้นานาพันธุ์สวยทั้งนั้น

จังหวัดเลยเนี่ยเขาอากาศค่อนข้างเย็น

คุณชนะคุณเป็นคนเลยหรือเปล่า
ผมบอกว่าเปล่าผมไม่ใช่คนเลยผมคนพิศนุโลก
เขาก็พูดโพร่งออกมาเลยอ๋อมิน่าล่ะ
หน้าตาดูไม่เหมือนคนเลย
ผมก็เลยงงอ้าวสรุปเขาถามผมหรือเขาด่าผม

คุณชนะดูไม่เหมือนคนเลย คนคนนั้นคือใครคะ

คุณชนะดูไม่เหมือนคนเลย